สนามเลือกตั้งจังหวัดปทุมธานีอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด
รอบนี้มีสอสอได้แปดคนแปดเขต
หนึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่างพักพลังประชารัฐ

อดีตรองนายกอบจปฐุมธานีลงชิงกับแชมป์เก่า
คือนายสุรพงศ์อึ้งอภรณ์วิไลจากพรรคเพื่อไทย
ทั้งคู่เคยเป็นเสื้อแดงมาเหมือนกัน
แต่เมื่อพักต้องเลือกส่งคนเดียวจึงต้องแยกกันเดิน
คะแนนจึงสูสีกันมากโอกาสแพ้ชนะ ห้าสิบ
แต่ก็ต้องระวังแต่อยู่อย่างนายสรวีสุภปณิตาจากพรรคก้าวไกล
ที่กระแสดีวันดีคืนอาจเฉือนเข้าเส้นไปแทน
เขตสองแชมป์เก่านายสุประชัยนบขำจากพรรคเพื่อไทย
ลงรักษาเก้าอี้ที่รอบนี้มีคู่แข่งสามพัก
คือนายนพดลลัดดาแย้มจากพรรคพลังประชารัฐ
พลตำรวจตรีวัฒนาวงจันทร์จากพรรคภูมิใจไทย
และนายเจษฎาดนตรีสนอจากพักเก้าไกล
นี้แชมป์เก่ามีโอกาสที่จะรักษาพื้นที่ไว้ได้ค่อนข้างสูง
เขตสามนายอนาวินรัตนสถาพรแชมป์เก่าจากพักภูมิใจไทย
เที่ยวนี้เจอศึกหนักคงไม่ง่ายที่จะป้องกันพื้นที่ไว้
เพราะผู้ท้าชิงอย่างนายยุทธศักดิ์ชูประเสริฐจากภักดิ์เพื่อไทย
และนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วจากพรรคก้าวไกลกำลังดีวันดีคืน
เขตสี่นายสุธินนบขำอดีตสสที่ห่างหายไปกว่าสิบปี
กลับมาสวมเสื้อพักเพื่อไทยสู้ศึกครั้งนี้
เจอกับนายยุทธวัฒน์หานเกียรติกล้าจากภักดิ์พลังประชารัฐ
นางสาวนัทธิดาเกียรติพัฒนาชัยจากพรรคภูมิใจไทย
และนายสกลสุนทรวานิสกิจจากพักเก้าไกล
แต่เขตนี้ผู้สมัครจากพักเพื่อไทยมีภาษีดีที่สุด
เขตห้าแชมป์เก่านายพิศนุพลพีจากพักภูมิใจไทย
มั่นใจอย่างมากที่จะรักษาแชมป์ไว้ได้
เพราะเชื่อว่าชาวบ้านเห็นผลงานที่ผ่านมา
ขณะคู่แข่งยังคงเป็นพักเพื่อไทยที่ส่งนายมนัสนันหลีนวรัตน์
อดีตอบจปฐุมธานีที่มีฐานเสี่ยงจากผู้เป็นพ่ออยู่ไม่น้อย
แต่ก็ชะล่าใจให้กับนายพิชัยปิยากาโสจากพักก้าวไกล
ที่ไล่ตามมาติดไม่ได้เช่นกัน
เขตหกแชมป์เก่าจากพรรคเพื่อไทยนายชัยยันผลสุวรรณ
ครั้งนี้เจอกระดูกชิ้นโตอย่างดรกิติศักดิ์สองแสง
ที่ย้ายค่ายจากประชาธิปัตย์มาลงสมัครในนามพรรคพลังประชารัฐ
ที่ลงพื้นที่ต่อเนื่องจึงมั่นใจจะล้มแชมป์ได้
เขตเจ็ดนางสาวพรพิมลธรรมสารแชมป์เก่า
ที่คราวนี้ย้ายไปซบพักภูมิใจไทยขอลงรักษาเก้าอี้
แต่ต้องวัดกับนายยงยุทธ์มั่นบุปชาติจากภักดิ์เพื่อไทย
ที่มีบิ๊กแจ๊ดหนุนหลังจึงไม่ใช่งานง่าย
เพราะผู้ท้าชิงทำงานในพื้นที่จนทุกคนรู้จัก
ประกอบกับการเป็นงูเห่าที่ย้ายค่าย
ทำให้คนเสื้อแดงไม่พอใจอย่างมาก
เชื่อว่าแชมป์เก่ามีสิทธิ์แพ้คาบ้าน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน